ผ่านมาแล้วสำหรับวันวาเลนไทย ผ่านไปเลย
อย่าอย่าคิดว่าจะผ่านไปง่าย ผ่านไปเลย
ไม่ได้เรามีควันหลงของวันวาเลนไทยมา
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในวันนี้บอกเลยนะ
พอไปเจอกับคู่รักคู่นี้บอกเลยว่ารักกันมานาน
แล้วสุดท้ายก็ถึงวันที่ได้จดทะเบียนสมรสกันสักทีได้เป็น
ภรรยาแล้วก็สามีที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ความรักสุขงอมแล้วจนแบบว่าในที่สุดก็ได้แต่งงานกัน
สมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก โอ้โหงั้นไปดูคู่รักคู่นี้กันหน่อยครับ
นี่เลยไปที่การจดทะเบียนสมรสที่งานวิวาหวาน
แอดห้วยสำรานห้วยเจริญอุดรธานี จ้า
โหแห่ขันหมากมาแล้วจ้า แบบนี้แหละครับเป็นงานจดทะเบียนสมรสในวัน
วาเลนไทยวันแห่งความรักท่ามกลางสวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะ
งานนี้คู่รักเข้ามาหลายคู่แต่คู่ที่สะดุดตาที่สุดก็คู่นี้แหละครับ
คุณผู้ชมครับใช่ความรักสุขงอมโอ้โหสุขงอมอย่างแท้จริง
เพราะว่าสองตายายท่านนี้ก็คือคุณตาสวยอายุเจ็ดสิบหกปีและคุณยายพรมอายุเจ็ดสิบแปด
ปีค่ะดูสิครับ หลักเจ็ดกันแล้วอะค่ะ
รักกันมานานนานเนิ่นนานมากแต่พอได้ถึงเวลามาจดทะเบียนสมรสนี่
โอ้โหอารมณ์อย่างกับคู่รักข้าวใหม่ปลามัน ดูสิ
จูงไม้จูงมือมาเธอเธอมาวันนี้เราจะได้เป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเสียที

เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ถามนะว่าคุณตาคุณยายเนี่ยอยู่กันมานานขนาดไหน

เขาก็บอกว่าก็แต่งงานอยู่ด้วยกันมาแล้วห้าสิบแปดปีแล้วมีลูกด้วยกันสี่คน
แต่ที่ยังไม่เคยไม่เคยเลยก็คือยังไม่เคยจดทะเบียนสมรสกันเลย
ลูกหลานนี่ก็บอกเลยว่า ตายายพ่อแม่ครับ ไปจดทะเบียนกันเถอะครับนะไหนก็ไหนแล้ว
อยู่กันมานานขนาดนี้จะรออะไรอีกก็เลยได้โอกาสกับวันวาเลนไทยนี้ที่สวนดอกไม้บ้านห้วยสำรานห้วยเจริญ
ลูกหลานพามานะมาจดทะเบียนกันให้ถูกต้องเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
คุณตาคุณยายบอกว่าดูดีใจดีใจดูสิครับดีใจดีใจดีใจ เขินจังเลย
รักจริงรักมากเออทีนี้หลายคนก็ไปถามไงก็อยู่กันมานานตั้งห้าสิบแปดปี
ถามจริงเถอะเคยทะเลาะกันบ้างไหมเนี่ยทำไมถึงอยู่ได้นานกันขนาดนี้
คุณยายบอกไม่เคยไม่เคยเลย
ยายบอกว่าไม่เคยทะเลาะกับคุณตาเลยนะครับยายก็เคยถามคุณตาบอกว่า
ตาตาเอ้ยโกรธเก๋าหรือเปล่า ตาบอกไม่ ตาเอ้ยตาตาอยากไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างหรือเปล่า
ตาบอกว่า ไม่ วันนี้ตาอยากทานอะไร ไม่ ไม่อะไรอะไม่ได้ยินไม่ได้ยินตั้งแต่แรกแล้ว ตาบอกว่า ไม่
นึกว่าไม่อยากไปเที่ยว ตาบอกว่าไม่ได้ยินยายพูดดังๆหน่อย
ก็เลยไม่เคยมีเรื่องกันเลย อ๋อดีนะ เพราะว่าตาบอกว่าไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินอย่างเดียว อันนี้เป็นเคล็ดลับหรือเปล่า
เป็นเคล็ดลับในการอยู่ให้ยืนยง ต้องทำเป็นไม่ได้ยินไปก็ได้ถ้าเกิดเป็นคนที่ได้ยินอยู่
ไงสำหรับคนมีครอบครัวเขาบอก ลืมไปบ้างอะไรที่มันไม่เคยเข้าหูก็ลืมไป
ได้ยินบ้างก็จะดีใช่ไหมคะ แต่ผมมีภาพบรรยากาศความรักของคู่นี้ให้ได้ดูกันอีกที
ไม่ไหวแล้ว คุณยาย เขินคุณยาย เขิน เขิน เขินตา

หอมอย่างเดียวอะหอมเลยหอมเลย หมดเลยหมดหมดหมด

ผมไม่แน่ใจนะหม่นที่เขาพูดเมื่อสักครู่อาจจะแบบ
เหมือนไป ซุกเลยซุกเลยไซส์เลยไซส์เลยอะไรแบบเนี้ยอารมณ์แบบประมาณนั้นอะ
ไปแบบอยู่ใกล้หน่อย เคลียร์หน่อยนะอย่างเงี้ยใกล้ๆกัน
หอมเลยหอมเลยคุณตาบอกหอมมานานแล้วตั้งห้าสิบ
แปดปี น่ารักค่ะคุณผู้ชมขนาดเห็นแบบนี้แล้วเรายังแบบรู้สึกอมยิ้มตามเลย
นี่เป็นบรรยากาศวันวาเลนไทยที่ผ่านมาที่มันทำให้เรามีความสุข
คือขนาดเราเป็นคนนอกเรามองกลับไปเรายังมีความสุขเลย

แล้วก็อาจจะต้องเอาเคล็ดลับของคุณตาคุณยายไปใช้ในชีวิตจริง
เผื่อว่าจะได้คลองคู่คลองรักกันแบบยืนยาวถูกไหม
บางเรื่องอย่างที่บอกไม่บ้างไม่ไม่ได้ยินทำเป็นไม่ได้ยินบ้างนะ

ไม่ถ้าคุณไม่ได้ยินทุกเรื่องไม่ได้นะ